คุณผู้ชมไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
เป็นบ้านของคุณลุงเปี๊ยกวัยหกสิบแปดปี
ทีเนี้ยมันน่าประหลาดตรงที่เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย
เปี๊ยกเดินมาหาเขาแล้วบอกเขาว่า
ผมจะไปอยู่กับเขาแล้วนะเขามารับแล้ว
แล้วหลังจากนั้นบ้านลุงเปี๊ยกก็ไฟไหม้และลุงเปี๊ยกก็ถูกไฟคลอกตายเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ
หลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วเขาที่ว่าจะมารับลุงเปี๊ยกนี่คือใคร
หรือลุงเปี๊ยกเห็นยมทูตเห็นยมบาลเหรอหรือว่ายังไงแล้วดูสภาพบ้านสิคะ
ไหม้วอดแบบไม่เหลืออะไรเลยเป็นทะเลเพลิงแบบนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านอยู่ในซอยบางกระดี่แปดเขตบางขุนเทียนค่ะ
ลักษณะเป็นเพลิงพักสร้างด้วยโครงเหล็ก
แต่ว่ามีขวดพลาสติกอยู่รอบบ้านเป็นจำนวนมาก

เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงถึงสามารถดับเพลิงเอาไว้ได้
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือ
นายสมศักดิ์ทองสมคิดหรือว่าลุงเปี๊ยกวัยหกสิบแปดปี

ถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ในท่านั่งคุกเข่าที่หลังบ้านแบบนี้
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่า ลุงเปี๊ยกเนี่ยมักจะมาดื่มเหล้ากับเขาด้วยกันเป็นประจำ
แล้วก็นิสัยติดตัวลุงเปี๊ยกอีกอย่างหนึ่งคือ
ลุงเปี๊ยกแกชอบจุดไฟที่หลังบ้านเพื่อคลายหนาวอะค่ะ
ทีนี้สามวันก่อนลุงเปี๊ยกเดินมาบอก
ลุงเจอผีหลอกอะ จะมาเอาชีวิตไปอยู่ด้วยอะ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรไงคิดว่าเออลุงลุงแกอาจจะเมาก็ได้
ก็เลยมาพูดก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น
จนกระทั่งเมื่อวานนะคะ ประมาณสักเที่ยงเที่ยง
เปี๊ยกไปบอกชาวบ้านบอกว่าวันนี้จะไปอยู่กับเขาแล้วนะ
เขาจะมารับแล้วชาวบ้านก็งงกันไปหมดเลยค่ะ
เขาคือใครใครจะมารับหรือยังไง
จนกระทั่งตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาทีทุกคนกำลังหลับสนิท
ได้กลิ่นเหม็นไหม้คลุ้งไปทั่วบริเวณเลยก็เลยตื่นนะคะ
แล้วพากันออกมาดูโอ้โห ไฟโหมบ้านลุงเปี๊ยกหนักมาก

แต่พอดับไฟได้ก็เห็นว่าลุงเปี๊ยกเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงแล้วนะคะ

ที่บันทึกเหตุการณ์ตอนตีหนึ่งสิบแปดนาทีได้นะคะ

เปลวไฟน่าจะเริ่มจากตรงนั้นที่หลังบ้านค่ะ
แล้วมันก็ค่อยเริ่มหล่นลงมาที่พื้นเห็นไหม
ตอนนี้เปลวไฟเริ่มขยายวงกว้างขึ้นแล้วนะคะ

ไฟเริ่มลุกไหม้แล้วก็ลามเพิ่มเรื่อย
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเขาเริ่มออกมาสังเกต
แล้วก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

ไฟก็ไหม้วอดจนเหลือแค่เสาบ้านนะคะ
เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่นะคะ
ได้เจอกับคุณกวินนาถ

แต่พอญาติย้ายออกไปก็ให้ลุงเปี๊ยกเนี่ย

ซึ่งทุกเดือนญาติจะส่งเงินมาให้ช่วยจ่ายค่าเช่า

เก็บของเก่าขายแล้วก็ชอบดื่มเหล้า

ก็เลยไม่รู้ว่าที่ไม่ได้มาเนี่ยทะเลาะกันหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ล่าสุดติดต่อลูกสาวบอกว่าให้มารับศพลุงเปี๊ยกหน่อย
คำตอบที่ได้จากลูกสาวก็คือ
ไม่มานะคะเพราะไม่มีเงิน
ตั้งแต่จำได้สักสามสิบปีมาสองครั้ง

มาเยี่ยมสองครั้งแล้วทีนี้ก็
พาพ่อไปกินข้าวอย่างนี้แล้วพ่อเขาเมาแล้วอารวาส

มีประเด็นดราม่าเนาะว่าเหมือนประมาณว่าเอ๊ะ
ลูกสาวจะไม่มารับศพอะไรอย่างนี้
มันมันเกิดอะไรกันขึ้น

ตอนแรกพวกพี่ก็ช่วยกันคนแถวนี้ว่า
เราจะทำศพให้แกเอง
อยู่เขาก็มีลูกสาวมาเราก็โอเค

ชาวบ้านบอกว่าลุงเปี๊ยกวิ่งหนีผีอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเขาตื่นมาแล้วพอไฟเริ่มโหมลุกแรงแรง
ที่เขาบอกเขาได้กลิ่นไหม้จนต้องตื่น

แต่กว่าจะรู้สึกแล้วก็รู้สึกตัวแล้วก็รู้ว่า
บ้านลุงเปี๊ยกไฟไหม้เนี่ยโอ้โหมันไปเยอะมาก

นี่มีคนวิ่งออกมาจากบ้านลุงเปี๊ยกเนี่ย ไปเก็บ

ใช่ตัวลุงเปี๊ยกอยู่หลังบ้านตรงจุดที่เกิด

แต่นี่คาดว่าคนก็พยายามจะเข้าไปดูแหละ
แต่ว่าหาไม่เจอนะคะ คือเอาแบบพวกเสื้อพงเสื้อผ้าที่เป็นเชื้อไฟอะไรพวกนี้ออกมาก่อนไง
ค่ะ โอ้โหสุดท้ายช่วยไม่ทันนะฮะ ช่วยไม่ทันจริงๆเพราะว่าเขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กันแล้วเพราะว่าจะให้ไปดับเองก็อันตรายนะคะ เรื่องหลอนๆที่ชาวบ้านบอกลุงเปี๊ยกแกหนีผีหรือเปล่าเนี่ย

น่าจะเกี่ยวกับอย่างเดียวคือแกคงเมาเหล้าอะ แล้วแกเดิน
เข้าไปในบ้านร้างหลังนึงที่เจ้าของบ้านเสียชีวิตไปนานแล้ว
เพราะว่าเคยเจอรองเท้าแตะลุงเปี๊ยกสองข้างอยู่ตรงหน้าบ้านร้างด้วย
ส่วนแม่ค้าในหมู่บ้านก็บอกสามวันก่อน
เปี๊ยกแกมาเล่าให้ฟังจริงว่าวิ่งหนีผี
เขาเข้ามานั่งที่บ้านเขาก็มาเล่าฟัง
มานั่งที่บ้านเขาก็มาเล่าฟังว่า

จะมีผีจะเอาฉันไปอยู่ด้วย
เดินเข้าไปในซอยอีกไปเจอคนอีกแถว
กันอีกก็ไปเล่าให้เขาว่าฉันหนีผีมา
ตัวก็เปียกโชคมาเลยอย่างนั้นอะ

เพราะว่าตอนนั้นมาหาหนูคือแกเหนื่อยเหนื่อยมาก

เมื่อวานก็ยังมานั่งเป๊กอยู่ที่ร้านอยู่เลยตอนเช้า
ด้านลูกสาวลุงเปี๊ยกนะคะก็พาแม่เดินทางมาที่สอนอสแหมดำ

แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าพ่อกับแม่เลิกกันไปหลายปีแล้ว
เธอเลยไปอยู่กับแม่ที่ชนบุรีแล้วก็ดูแลแม่เป็นหลักค่ะ
ส่วนพ่อไม่ค่อยได้มาดูแลแต่ก็ติดต่อกันบ้าง
พ่อส่วนใหญ่มักจะขี้เมาแล้วก็อลวาด

ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ยังไงไม่มีลูกคนไหนไม่รักพ่อหรอก

ไม่มีหรอกค่ะที่ไม่มีใครมาดูแลพ่อตัวเอง

คือเราใช้ชีวิตแบบ ความเป็นพ่อลูกเราอาจจะห่างกันแต่ความรักในใจมันมีมันเต็มค่ะ พี่อธิบายไม่ได้
แต่อย่างน้อยพี่ก็ ดีใจที่เคยพูดคำว่าพ่อรักลูก
เรื่องต้นก็คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่
ชอบจุดไฟหลังบ้านคลายหนาวใช่ไหม
แล้วแกอาจจะเมาหลับไปแล้วไฟก็จุดทิ้งเอาไว้เลยเกิดเป็นเหตุเพลิงไหม้นะคะ
พรุ่งนี้ลูกสาวจะเดินทางไปรับศพพ่อแล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจที่วัดนินสุขารามก่อนเที่ยงค่ะ